คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้หลายจุดในเมืองในของเรา
ต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศอย่างหนักเลยทีเดียว
ถึงแม้ว่าตอนนี้เองจะสิ้นสุดการประกาศเตือน

แต่ว่าความแปรปวนสภาพอากาศนั้นยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
ยังมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝน
จากฝนแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตรียมรับมือกันตลอดทั้งสัปดาห์นี้
ก็คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อนครับ
จะเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยหลังจากนี้เป็นต้นไปค่ำคืนนี้

อย่างที่บอกแล้วครับว่าเรื่องของฝนฟ้าขนองยังคงไว้วางใจไม่ได้
เพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เองปัจจัยสำคัญที่เข้ามาสร้างความปั่นป่วน
กับสภาพอากาศเมืองไทยของเราตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา

ก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นล่าสุดตอนนี้ออกจากเมืองไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เข้ามาแทนที่ตอนนี้ก็คือเรื่องของปัจจัยที่เหนียวนำความร้อน
อย่างบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับหรือว่าหย่อมความร้อน
นอกจากนี้เองถ้าหากเราดูกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวในเมืองไทยของเรา
วันหลังจากนี้เป็นต้นไปจากการคาดการณ์ก็พบว่า
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตานะครับ
เมฆส่วนใหญ่นั้นก่อตัวในบริเวณปีกตะวันออกของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือแดดจะแรงเป็นพิเศษไทยทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ต้องระวังอันตรายจากความแรงของแสงแดดอาจจะทำให้ผิวไหม้ก็ได้นะครับ
ถ้าหากอยู่กลางแดดเป็นระยะเวลานาน

ช่วงเช้าที่ผ่านมาภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นสบาย
ส่วนพื้นที่อื่นเป็นสีเหลืองก็คืออากาศร้อนอบอ้าวนะครับ
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียต
วันพรุ่งนี้นั้นคาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะไต่ระดับสูง
มาอยู่ที่ประมาณสี่สิบองศาเซลเซียต
ในบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ

สังเกตว่าในบริเวณทางตอนบนพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นอยู่
เพราะว่ายังคงได้รับกระแสลมจากทิศตะวันตก
เป็นกระแสลมจากเทือกเขาฮิมาลัยพัดมาบริเวณดังกล่าว
แต่ว่าช่วงเช้านั้นจะสังเกตนะครับว่ายังคงเหลืองแบบนี้

เพราะว่าตอนนี้เองสิ่งที่เข้ามาแทนที่มวลอากาศเย็นที่ถอยร่นกลับไป

ยังเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ยังคงมีโอกาสก่อตัวกลั่นตัว
กลายเป็นฝนตกในบริเวณพื้นที่ทางปีกตะวันออกของประเทศไทย
ในวันพรุ่งนี้ช่วงสายในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้น
หลังจากนั้นก็จะมีการกระจายตัวแบบนี้

ที่สำคัญในภาคอีสานนั้นอาจจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองอยู่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเลยอุตรดิษฐ์หนองคาย
จุดเหล่านี้เองยังคงต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง

ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ